มีคนที่เมาแล้วขับที่จังหวัดเลยนะครับ

เปิดสัญญาณไฟเปิดไซเรน

ทั้งคนขับคนนั่งเมาทั้งคู่นะฮะ

ขับรถเข้ามาแล้วตัวเองเนี่ยอยู่

ชนเข้าไปเลยครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ เรียบร้อยเลย
นี่ฮะ

ดีที่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมากนะครับ
ในพื้นที่ถนนสายเลยเชียงคานนะครับทุกผู้ชมครับ

ขับพุ่งเข้ามาเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทางกู้ภัยที่ทำหน้าที่กันอยู่ก็พยายามตะโกนบอกว่า
หยุดหยุดระวังข้างหน้าเนี่ยเขามีรถ
แต่ก็ไม่ฟังเลยนะครับแล้วก็ชนเข้าไปนะฮะ
กลายเป็นว่าต้องมาช่วยตรงนี้อีกเขตหนึ่ง
จากที่ช่วยอยู่เหตุหนึ่งต้องมาช่วยอีกเหตุหนึ่ง
รถเก๋งคันสีขาวเนี่ยนะครับคนขับกับคนที่นั่งมาด้วยเนี่ย
เป็นชายหนุ่มอายุประมาณยี่สิบปีนะครับทุกผู้ชมครับ
พอนำตัวออกมานี่พูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
คือทางหัวหน้ากู้ภัยที่เข้าไปนำตัวทั้งคู่ออกมาเนี่ยนะครับบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยรถกู้ภัยเปิดไฟไซเรนส่งสว่างนะฮะ
เพื่อจะเตือนผู้ขับขี่ให้เห็นทางว่าเออกำลังจอดช่วยเหลือกู้ภัยกันอยู่
รถยนต์คันนี้ก็ขับพุ่งเข้ามาชนนะครับ
โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรกันมากนะ
คนขับตอนที่เปิดประตูเข้าไปนะเพื่อไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนั้นก็ฟุบหน้าอยู่ตรงพวงมาลัยรถ สภาพคือมึนเมาเลยนะ ค่ะ
แล้วพอทางกู้ภัยเขาเข้าไปเรียกเข้าไปถามเป็นยังไงเป็นยังไง
คนขับรถเก่งสีขาวคนนี้บอกว่ายังไงรู้ไหมบอก
เฮ้ยทำไมกาดที่นี่เสียงดังจัง คิดว่ากาดของเขกของผับ
ส่วนเพื่อนนั่งอยู่ข้าง พอรู้เรื่องฮะพอได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้น
หันมาหาเพื่อนคนขับแล้วถามเพื่อนคนขับว่ายังไงรู้ไหม บอก
อ้าว ไหนจะพากลับบ้าน ขับพามาบาเบียทำไม
เมาขนาดนั้นเลยเหรอคะ นี่เมาขนาดนั้นเลยฮะ
แล้วยังจะขับรถกันอีกนะคะ ถ้าเกิดเมาขั้นนั้นเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ
เราก็ตะโกนนะในคลิปก็จะมีเสียงตะโกนอยู่ตะโกนบอก
ตะโกนว่าเขาจะไม่ชนไงเขาก็ชนพอชนเสร็จแล้วก็ไป
ไปเปิดประตูมาก็เห็นชายสองคนยี่สิบต้นอยู่
มีอาการมืนเมาอะครับคนขับกอดพวงมาลัยอยู่เลย
ผมก็ถามผมก็บอกว่าให้ลงจากรถลงจากรถก่อนครับลงจากรถก่อนอันตราย
เขาก็บอกว่ากาดที่นี่ทำไมเสียงดังจังเขาให้เขาบอกผมแบบนี้นะ ใช่ แสดงว่าเขาเข้าใจว่ายังอยู่ในผับ
โอ้โหนี่เมาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะคือฟังไปอาจจะ
เหมือนกับเออเป็นเรื่องตลกแต่ไม่ใช่เลยนะฮะ จริงค่ะ

การชนคนอื่นเขาเจ็บเขาตายขึ้นมาทำยังไงเนี่ย
นี่ตัวเองรอดชีวิตมาได้นี่บุญมากนะฮะ

ถูกนำตัวไปโรงพยาบาลเพราะว่าเจ็บด้วยนะครับ
แล้วก็จะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ยอมนะฮะ

เพราะว่ากฎหมายใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
ย้ำเตือนกันนะฮะความจริงก็ออกมานานพอสมควรแล้ว
ใครที่เกิดเหตุแบบนี้แล้วไม่ยอมเป่าเครื่องตรวจวัดประมาณแอลกอฮอลในร่างกายเนี่ย